เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ
มีพ่อคนหนึ่งค่ะง้อพันรยาไม่สำเร็จ

เห็นลูกชายอายุสองขวบนั่งอยู่หน้าบ้าน
ทำร้ายร่างกายทำด้วยมือของตัวเองเนี่ยนะคะ
มีแผลที่ใบหน้ามีแผลที่หลังอันทะเนี่ย
มีรอยขีดขวนหลังจากนั้นอุ้มลูกไปทิ้งไว้ในป่า
แล้วมาบอกคนในบ้านว่าลูกหาย
ทำเป็นตามหาเอง สร้างเรื่อง
แล้วก็ไปเจอเองอุ้มลูกกลับมาที่บ้าน
ไม่ยอมพาลูกไปหาหมอด้วยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วตำรวจเขาสงสัยพ่อนั่นแหละ

พ่อเป็นคนทำก็ต้องยอมรับแหละ
เพราะว่าตอนแรกเดี๋ยวก็ปฏิเสธจะทำไปทำไม
สรุปตำรวจสืบสวนสอบไปสอบมา
คือตอนที่น้องหายเขาคาดการณ์กันว่า

ที่มาเอาตัวน้องไปเนี่ย เขาก็สงสัยไป
แต่สรุปสุดท้ายตัวเองนั่นแหละทำนะคะ

จะไปง้อขอคืนดีกับเมีย
แต่เมียเนี่ยไม่คืนดีด้วยก็เลยโมโหนะคะ
และแถมก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพื้นที่นครนายกค่ะ
ตำรวจสพองครักษ์ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล
บอกมีเด็กชายสองขวบถูกทำร้ายร่างกาย

โดยเฉพาะที่หน้าที่ลำตัวและอันทะบวมช้ำ

คือตอนนี้แพทย์เกรงว่าแผลจะติดเชื้อ

และหลังจากนั้นก็ส่งไปต่อที่โรงพยาบาลนครนายก
ตำรวจหลังจากได้รับแจ้งเหตุลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุ
และได้มีการนำตัวเพื่อนของพ่อ
มาเป็นพยานในการสอบปากคำ
คือตอนแรกสอบปากคำพ่อพ่อเขาก็ไม่ยอมรับแหละ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนตามหาเองเนี่ย

ใช่แต่ว่าตำรวจก็พบพิรุธในตัวพ่อนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะต้องเอาเพื่อนพ่อมาสอบปากคำ
จนสามารถรวบรวมข้อมูลหลักฐานที่ชี้ชัดว่า
คนก่อเหตุคือนายวิสรุธก็คือพ่อของเด็ก
โดยนำเอาหลักฐานมากดดันและสืบสวนกับนายวิสรุตอีกครั้ง
โดยก่อนก่อเหตุย้อนไปวันจันทร์ที่ผ่านมากำลังพาลูกไปอาบน้ำ
แต่ลูกดื้อก็เลยใช้มือบีบอันทะของลูก
แล้วพอลูกวิ่งหนีออกไปนอกบ้านตามไปทุบตามไปตี
แล้วเอาลูกชายอุ้มลูกชายไปทิ้งไว้ในพงหญ้า

และหลังจากนั้นก็สร้างเรื่องว่ามีคนอุ้มลูก
น่าจะเป็นการถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็หายไป
ตัวเองก็ออกตามหาด้วยนะคะญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหา
แล้วก็บอกว่าตัวเองไปเจอแล้วก็ไปเจอลูกบอบช้ำไปทั้งตัว

ผู้ต้องหารายนี้บอกด้วยว่าที่ทำลงไปเพราะ

ง้อคืนขอคืนดีกับพันรยาให้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม

เครียดทีนี้ก็เริ่มจากการเสพยาบ้าก่อน

พอขาดสติก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกชาย
อย่างไร้สติแล้วก็อุ้มไปทิ้งไว้นอกบ้าน

ตัวเองเนี่ยคือช่วงหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกสำนึกผิด
จึงรีบไปอุ้มลูกที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บทั้งตัว

แต่ก็บอกญาติญาติว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่

และแถมไม่ยอมพาลูกไปหาหมอด้วย
โดยอ้างว่าไม่มีเงินไปรักษา
หลังจากนั้นลูกก็นอนร้องไห้เจ็บแผลตลอดทั้งคืนนะคะ
ญาติเห็นเนี่ยเขาก็ไม่ไหวจริงนะคะ

เดินทางมาพาลูกชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เขายอมรับด้วยว่าเคยทำร้ายลูกชายมาแล้วด้วยนะครั้งหนึ่ง

แต่ไม่รุนแรงถึงขนาดนี้
ส่วนเรื่องของการคดีเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายวิสรุธพ่อจะทำร้ายลูกน้อยได้อย่างทารุณแบบนี้
ใช้เวลาทำแผนทำได้แป๊บเดียว สิบ นาทีค่ะ

พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายบุคคลในครอบครัว
ให้ได้รับบาดเจ็บก่อนส่งตัวไปดำเนินคดี
และฝากขังต่อสารต่อไปค่ะ